ถ้าเกิดว่าจะไปถ่ายรูปตามโขดหิน

เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่มีนักท่องเที่ยวสามคน

จุดนี้หลายคนไปเที่ยวก็ต้องพาไปถ่ายภาพ ฮะ นี่ไงก็จะขึ้นไป
แล้วก็ถลายตกลงไปฮะมีคนไปช่วยก็ตกไปตามกันแบบนี้
มันลื่นไงมันมีทั้งตะไคร่มีทั้งน้ำมีทั้งอะไรเนี่ยฮะ
แล้วบางทีพื้นยางของรองเท้าหรือ มันไม่เกาะด้วยนะฮะ
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโขดหินนะมันจะขึ้นมาก็ยาก
แล้วก็มีคลื่นทะเลซัดเข้ามาอีกนะฮะ ก็เป็นนาทีชีวิตของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่พลัดตกลงทะเลไปครับ
มีเพื่อนร่วมชาติมาด้วยกันก็พยายามจะเข้าไปช่วย
แต่ก็ลื่นถลายตกไปตามกันอีกสองคนรวมเป็นสามคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ต่างช่วยกันตะโกนร้องเรียก
โดยใช้ชื่อว่าวามรินช่างเก็บ
ก็พบเห็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ

ขณะที่เขาไปเที่ยวไปชมความสวยงามของหินตาหินยาย

พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตกน้ำทะเลไป
ก็รีบตะโกนเรียกคนให้ไปช่วย
มีหญิงต่างชาติสองคนเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ตกลงไปอีกเช่นเดียวกัน
เนื่องจากว่าโขดหินตรงนั้นมันลื่นมากทีเดียว
จากนั้นก็มีคนนำเชือกไปให้ดึงแล้วก็ช่วยเหลือลากกันขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็มีทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยประถมพยาบาลให้กับนักท่องเที่ยวที่บาดเจ็บ
จากการถูกหินบาดด้วยเพราะว่านอกจากมีหินก็จะมีเปลือกหอยเกาะอยู่ด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้คนในโซเชียลเองก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น
บอกว่าบริเวณนั้นเนี่ยมักมีคนตกลงไปบ่อยแล้วครับต้องระวังให้มาก
จากนี้ก็ยังเสนอให้มีการป้องกันปัญหาเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ติดป้ายแจ้งเตือนดีไหมให้ระวังลื่นดีหรือเปล่า
นอกจากติดป้ายเตือนแล้วคุณบางทีเราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการเซฟ

เขาบอกว่าควรจะมีการอุปกรณ์ช่วยชีวิตดีไหม
เอาเชือกติดเอาไว้หรือว่าเป็นห่วงยางเป็นเสื้อชูชีพ
หรือว่าจะมีคนไปเฝ้าก็ตามทีลองดูว่าจะใช้แบบไหน
เพราะว่าอันนี้โชคดีเขายังปลอดภัย
แต่ว่าถ้าเกิดมันร้ายแรงกว่านี้ตกไปแล้วเขาถึงขั้นกับเสียชีวิตเนี่ย
ผลมันตามมามันก็จะมากกว่านี้นะครับ